คือผู้ชายคนนึงคุณเขาเดินเข้ามาในบ้านคนอื่น
เพราะเห็นประตูบ้านเปิดอยู่อาบน้ำอาบท่าเลย
แถมลงไปนอนบนเตียงด้วยอ้างแบบนี้ว่าอยากพักผ่อน

ทีนี้เจ้าของบ้านตกใจสิขังผู้ชายคนนี้เอาไว้ในห้อง
แล้วก็แจ้งตำรวจมาจับเดี๋ยวดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ

นี่คือจะนอนพักผ่อนอยู่กองอยู่ตรงพื้นนั่นแหละค่ะ

ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวนะคุณ
เขาก็ร้องไห้นะฮือตลอดเวลาเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์มันเกิดตอนตีหนึ่งไง
ตำรวจสพเมืองกระบีก็บุกไปจับผู้ชายคนนี้
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมใส่กางเกงยีนขายาว
เนื้อตัวยังเปียกเพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ

ทีนี้ตำรวจเขาบอกว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยนะ
ก็คือคุณปรารถนาทงชัยแจ้งมา
บอกว่ามีผู้ชายคนนึงเข้ามาในบ้านของฉัน
แล้วดูสิผู้ชายคนนี้หลบอยู่ในห้องนอนชั้นสองเนี่ย
ฉันไม่รู้จะทำยังไงล็อกประตูเอาไว้ก่อน

แล้วก็เรียกให้ทุกคนออกมารอตำรวจอยู่หน้าบ้าน
พอตำรวจไปถึงค่ะบ้านนี้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่

ตำรวจก็เคาะเคาะเรียกเป็นสิบนาทีเลย

ท้ายที่สุดก็ขอกุญแจจากเจ้าของบ้าน
แล้วก็บุกเข้าไปรวบตัวแบบที่คุณผู้ชมเห็น
ทีนี้ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายมานิดเกื้อเดช
อายุห้าสิบห้าปีเป็นคนกระบี่
ตำรวจก็ถามมานิดเข้ามาในบ้านคนอื่นได้ยังไง
มานิดอ้างแบบนี้เอ้าก็เห็นประตูบ้านเปิดอยู่
ก็เลยเดินเข้ามาแล้วแล้วเนี่ยก็แค่จะมาอาบน้ำ

ตำรวจก็คิดว่าโอ้โหไม่ต้องมาบอกว่าจะพักผ่อนเลย
ต้องมาก่อเหตุอะไรแน่
ทีนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวมานิด
ใส่กุญแจมือแบบนี้แล้วก็เอาไปที่สพเมืองกระบี่
ต้องโดนข้อหาบุกรุกเคหสถานยามวิการ

เขาได้ยินเสียงกอกแกกอยู่ในห้องนี้

และทีนี้เจ้าของบ้านก็เคาะประตูด้วยนะ
แล้วก็ถามใครอยู่ข้างในใครอยู่ข้างใน
เหมือนเปิดเผยออกมาเดี๋ยวนี้เปิดเผยตัวตนออกมา
ผู้ชายคนนี้เงียบกริ๊บอยู่ในห้องเลย
เจ้าของบ้านก็เลยตัดสินใจออกนอกบ้านแล้วก็ล็อกไว้หมดเลย
แล้วก็ตำรวจก็เข้ามาจับกลุ่มเขาได้ทันทีนะครับ